คุณผู้ชมอย่างสักครู่ที่คุณเกริ่นไปแล้วกับเรื่องของบิ๊กไบท์
ที่ขี่รถมาแล้วก็เป็นพี่น้องกัน
คนขี่เป็นคนพี่คนซ้อนเป็นนักเรียนเป็นคนน้อง
แล้วก็ไปมีเรื่องกับลุงคนหนึ่งซึ่งเป็นผู้พิการ

แล้วคลิปนี้มันถูกถ่ายออกมาจากรถมอเตอร์ไซค์ที่เขาติดกล้องไว้ที่หมวกนี่
ตบคุณลุงซึ่งเป็นคนพิการถีบอีกแล้วขับรถหนีไปแบบนี้
จนคนที่เขาเห็นเหตุการณ์ต้องไปถามคุณลุงว่าผมมีคลิปนะลุงจะเอาไหม
เหมือนลุงเขาก็แบบปล่อยผ่านไปไม่อยากเอาเรื่อง
แต่ว่าแน่นอนคุณผู้ชมเราอยากรู้ความจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้น

ไปตามหาบุคคลทั้งสองฝ่ายในคลิปนี้ลงพื้นที่ไปถาม
คือคนในคลิปที่เป็นผู้พิการนี่แหละเขาก็ถูกทำร้าย
เขาเนี่ยเป็นปอลิโอขาลีบแล้วเป็นมาตั้งแต่เด็กแล้ว
วันที่เกิดเหตุที่เราเห็นในคลิปเนี่ยสามสิบสิงหาคมที่ผ่านมา
ตอนนั้นขี่รถจักรยานยนต์แล้วคุณผู้ชมสังเกตนะมันเป็นสามล้อเพราะว่าเขาขาลีบ
เขาก็ทรงตัวไม่ได้ก็ต้องขับขี่เป็นสามล้อแบบนี้

พอไปถึงที่บริเวณถนนมหาชัยก็ไปเฉียวชน
เขาก็บอกว่าทำไมขับเร็ว
มีปัญหามีปัญหาอะไรจะชดใช้ค่าเสียหายของเขาหรือเปล่า
อะไรแบบนี้นะคือไปต่อว่าคุณลุงนะครับ
มีปัญญาจะชดใช้ค่าเสียหายให้เขาไหม

แต่คนขี่บิ๊กไบท์กลับด่าเขากลับมาด้วยถ้อยคำที่หยาบคาย
เขาก็เลยโมโหก็เลยด่ากลับไป
จากนั้นบิ๊กไบท์ก็ขับตามไปทำร้ายร่างกายเขา

ไปฟังเสียงของคุณบุญสมก่อนนะครับ
เขาตะโกนคำหนึ่งว่าไอ้ควาย
ผมก็เลยตอบว่ามึงอะลายควายล่ะมึงขับรถอย่างนี้
เขาก็เลยตบตบตบเสร็จแล้วก็ถีบ
ถีบแล้วก็ถีบโดนไอ้คันเกียร์ผมมันหลุดออก
เขารู้ไหมว่าเราไม่ปกติครับผม

รถก็รถเนี่ยแล้วก็เห็นอยู่สามล้ออย่างเงี้ย
ใช่ไหมเราก็ไม่ได้ว่ารถมันไม่ได้มีอะไรบังเนี่ย
ก็ปกติอะ ก็คิดว่ารู้อะ
แต่นี่คือวัยรุ่นมันก็อารมณ์ร้อนอะ
เห็นแล้วบอกรถมันเพิ่งออกมารถป้ายแดง

กระแทกรถเขาจริงเนี่ยเราจะไม่ว่าหรอกใช่ไหม
คุณผู้ชมดูสภาพบ้านของคุณบุญสมสิ

เขาสิเขาก็รีบขนาดนี้เขาก็ช่วยตัวเองอะไรก็ไม่ค่อยจะสะดวกเท่าไห
ยังจะไปทำแบบนี้ทีนี้ไปฟังความอีกข้างหนึ่งกันหน่อย
คนที่ขี่บิ๊กไบท์เขาชื่อว่าเดนโซ่แต่ว่าเป็นนามสมมุตินะ
เขาก็เป็นคู่กรณีของคุณบุญสมเขาบอกว่าวันที่เกิดเหตุ
น้องชายซ้อนมากลับจากสะพานเหล็กมาถึงจุดที่เกิดเหตุจังหวะนั้นเนี่ย
คุณบุญสมคู่กรณีเนี่ยขี่แทรกออกมาแล้วก็แฮนด์เนี่ยมันไปชนกัน
ก็เลยถามว่าทำไมออกมาแบบนี้ไม่เห็นหรือยังไงจากนั้นก็เริ่มมีปากเสียงกัน
เขาบอกว่าคู่กรณีคือคุณบุญสมเนี่ยทำร้ายเขาก่อนเขาก็เลยตบกลับไปที่หมวกกันน็อกนะฮะ
ยืนยันไม่ทำร้ายใครก่อนแน่นอนตอนนั้นไม่รู้เลยว่าคู่กรณีนั้นเป็นคนพิการ
เพราะไม่ได้เห็นด้านล่างเห็นแค่ท่อนบนพอรู้ว่าเป็นคนพิการ
ก็เลยสำนึกผิดกับสิ่งที่ทำลงไปครับ
เริ่มยังไงเราเราเราลองบอกพี่หน่อยว่าเขาเริ่มยังไงครับ เอาเป็นว่าผมผมไม่อยากจิตใจกับแม่อะคือผมบอกแม่ว่าให้มันเงียบๆไปแม่บอกให้อยู่เฉยๆไปใครอยากพูดอะไรก็พูด ผมไม่อยากไปจำเลยในสังคมไงเขาถ้าเกิดเขาบอกเขาไม่ผิด ผมก็รู้ผมว่าผมไม่ผิด เรื่องของผิดถูกก็ว่าไปตามกฎหมายแต่ว่าอารมณ์เนี่ยใจเย็นนิดนึง ใช่